ส่วนวัยรุ่นที่ผมจะอ่านเนี่ย
พาเพื่อนไปโรงพยาบาลเพื่อนได้รับบาดเจ็บมา

แล้วไปด่าเจ้าหน้าที่ด่าพยาบาลเขาบอกว่า
ประมาณแบบทำไมช้าทำไมไม่ใส่ใจเพื่อนเขา
กระโดดถีบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ
หนึ่งชักมีดขู่สอง
สุดท้ายครับตำรวจมาจับได้นะฮะ
แม่แต่ว่าไม่น่ารักเลยข่าวนี้
เอาลองดูแล้วกันคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลบ้านเหลื่อมเนี่ยฮะ
มาแล้ว อำเภอบ้านเหลื่อม ค่ะ

บันทึกภาพขณะที่ผู้ชายวัยรุ่นสองสามคน
เนี่ยครับเข้าไปเยี่ยมเพื่อนนะครับ
ในห้องพักผู้ป่วยไม่พอใจ
ไม่พอใจตะโกนด่าทอการทำงานของพยาบาลทำไงทำงานช้า
แล้วก็ชักมีดจากกระเป๋าโอ้ยมันจะ หลายกระทงนะน้องโอ้โฮ
พกมีดมาโรงพยาบาล เออมาขู่แล้วอ้างว่าไงรู้ไหมคุณรู้ไหมผมเป็นใคร
เป็นใครคะผมเนี่ยเป็นช่างกลดังฝั่งธนบุรี
เมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะ เฮ้ยเดี๋ยวมัน น่ากลัวยังไง

ถ้าไม่อยากมีเรื่องอย่าทำให้โมโหนะ
แล้วก็พากันออกจากห้องพักผู้ป่วยไป
เอาไปดูกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งหน้าโรงพยาบาล
พอวัยรุ่นกลุ่มนี้เดินออกมานะจู่นะ
ผู้ชายเสื้อดำก็โดดกระโดดถีบเจ้าหน้าที่เห็นไหม
ถีบจากด้านหลังอะเขาไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ โอ้โห

หลายครั้งเลยนะใช้รองเท้าปลาใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
จากนั้นก็พากันวิ่งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลไป
เหตุเกิดเมื่อเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

เนี่ยฮะโอ้โหพฤติกรรมพฤติการคุณมันสุดจริง

อายุสิบแปดคนหนึ่งสิบเก้าคนหนึ่ง
กำลังห้าวเลย มีดสองเล่ม
เจ้าตัวยอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้คิดหนีนะ
อ้างที่รีบออกมาเพราะจะไปทำธุระที่บ้าน
ไม่ไปทำธุระให้เสร็จก่อนเข้าไปเยี่ยมเพื่อนนะ

จึงนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดบัวใหญ่ให้ข้อหา
ในข้อหาเสพกัญชาสารปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วปล่อยตัวไป

ทำร้ายร่างกายพกมีดบุกลุกสถานที่ราชการ
รอสอบสวนพยานเพิ่มเติมก่อน
หลังจากได้รับการปล่อยตัวไปครับ
ผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งสองคนพาผู้ก่อเหตุ
มาไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
แต่คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดู

สังเกตว่าเห็นวัยรุ่นทั้งสองคนเหมือนไม่เต็มใจ
พอขอโทษเสร็จปั๊บก็สะบัดแขนเดินหนีไปหน้าตาเฉยเลย

ซึ่งทางโรงพยาบาลท่านก็รับคำขอโทษ
เนี่ยมีสะบัดหน้าด้วยเมื่อกี้เนี่ย เออก็รับคำขอโทษแต่เรื่องคดีเนี่ย
ตามกฎหมาย ค่ะ เขาบอกว่าเป็นอะไรนะพี่เบิร์ตช่างกลเหรอช่างกลย่าน ฝั่งธนโอ้โห ช่าง กลดังย่านฝั่งธนบุรี ไปดังถึงนครราชสีมา
แต่พฤติกรรมแบบนี้มันไม่น่าสันเสริญหรอกค่ะ
สงสารคุณแม่คุณดูดิ
คนที่ต้องมาบากหน้ารับเนี่ยคุณแม่เนี่ย
นะ โอ้โห เนอะ สงสารจริงหัวอกคนเป็นแม่นะ กระโดด
โอ้โหนี่โหห้าวเหลือเกินนะคะห้าวเหลือเกินวัยกำลังห้าว